เรื่องนี้ก็สำคัญว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
คุณจะรู้สึกยังไงถ้าเดือนที่ผ่านมาใช้น้ำแค่สามสิบสองบาท
พอเดือนต่อมาน้ำเนี่ยต้องจ่ายถึงแปดพันกว่าบาทตกใจสิคะคุณผู้ชม
สองสามีภรรยาใช้น้ำกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นเองนะคะ
ไปดูรายละเอียดกันนะคะผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ
จากนายสุริยาส่องแสงศักดิ์เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์สองชั้น
อยู่ที่หมู่บ้านปลาทองปราจีนบุรีค่ะเขาได้บินน้ำปลาปลานี้มาค่ะ
ประจำเดือนพฤษภาคม แปดพันสามร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบสามสตางค์
บ้านนี้ฉันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ เออผมว่าผมน่าจะใช้หลายปีครับ
กว่าจะได้ราคานี้ฮะ อาบครับ เพราะว่าไม่ค่อยอาบน้ำ
แต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้คุณพระ โอ้โหใช้ยังไง
นี่มันเป็นราคาโรงงานเลยนะคะเนี่ยคือก็บอกว่าโอ้โห
มันมากกว่าเดือนเมษายนหลายเท่าเลยเพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ย
เขาใช้ไปแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นเอง
แล้วอยู่กันสองคน แล้วก็ใช้น้ำเป็นปกติ
ก็คืออาบน้ำเช้ากับเย็นนะคะคุณสุริยาก็เอาบินไปสอบถามนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ้ยเรื่องนี้เจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบเอง

แล้วทำไมเดือนเมษายนมันถึงแค่สามสิบสองบาทเองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันอาจจะมีท่อแตกอยู่ใต้ดิน
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของบ้านต้องหาช่างไปสำรวจ

เอาไปฟังกันหน่อยค่ะ เขาบอกว่าฝั่งเราต้องรับผิดชอบเอง อ้าว คือประปาปัดความรับผิดชอบไปเลย ใช่ครับเขาบอกว่าต้องจ้างช่าง จ้างช่างมาเจาะดู เจาะใหม่ว่า มันแตกตรงไหนหรือเปล่า ทีนี้ว่าวันนั้นแฟนไปแจ้ง อ้าว มารื้อเจาะใหม่
มันไม่มีรอยแตกหรือไม่มีรอยรั่วใครรับผิดชอบให้ครับ นี่ค่ะคือค่าน้ำมันขึ้นมาหลายเท่าขนาดนี้

คุณสุริยาบอกโหทำงานเดือนหนึ่งได้แค่เก้าพันกว่าบาท
ต้องมาจ่ายค่าน้ำเดือนนี้ แปดพัน กว่าบาทไม่ไหวนะคะ โอ้โหค่ะ

ซึ่งผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคกบินบุรี

ก็ทำความเข้าใจนะคะกับคุณสุริยา
แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนท่อใต้ดิน

ท่านบอกว่าการประปาจะช่วยเหลือเปลี่ยนท่อใต้ดินชำรุดให้
ด้วยการเดินท่อน้ำภายในให้ใหม่

ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำได้ในวันพรุ่งนี้เลย

อย่างนี้น้ำน้ำรั่วแน่นอนรั่วรั่วตรงไหนเท่านั้นฮะ